สาวคนนึงพาเพื่อนมาจากต่างจังหวัดพอดีเพื่อนอยากจะทำเรื่องว่าจะเปลี่ยนเบอร์มือถือต้องไปแจ้งความไง
พาเพื่อนไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอภาษีเจริญนะคะตำรวจถามคำแรก
ใส่กางเกงในมาไหมค่ะเพื่อนงงนักข่าวสาวคนนี้เขาก็งงว่าเฮ้ย
ถามอะไรเรื่องกางเกงในอะแล้วยังบอกด้วยว่าเดี๋ยวขึ้นไปคุยชั้นสามหน่อยที่มันเป็นลักษณะเหมือนมันเป็นห้อง
จะเรียกว่าในห้องส่วนตัวค่ะที่มันไม่ใช่ห้องรับแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันอะไร
แล้วยังบอกด้วยว่าตำรวจสอนอที่นี่ตำรวจเยอะขอเงินไปซื้อน้ำหน่อยสิ
เธอต้องควักเงินให้หนึ่งร้อยบาทอะเธอบอกโอ้โหโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ
พูดจารวนลามใช่ไหมแล้วก็โดนเหมือนกับไถเงินอีกนี่คืออะไรกัน
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้เป็นคนโพสต์ไว้นะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับพี่สาวเขา
เขาโกรธมาก คือพี่สาวเนี่ยบ่ายวันพุธพาเพื่อนไปลงบันทึกประจำวัน
ตำรวจเป็นยศร้อยตำรวจโทนะคะยศก็ไม่น้อยแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าพี่ผมเป็นนักข่าวเรียกเข้าไปที่ห้องประชุมเล็กแล้วถามเลยว่า
ใส่กางเกงในมาไหมแล้วก็บอกจะให้ไปลงบันทึกประจำวันที่ชั้นสาม
เขาก็ถามขึ้นไปทำไมจะเอาไปทำอะไรแจ้งความเขาแจ้งกันชั้นหนึ่ง
คำถามคือ คุณถามพี่สาวผมว่าใส่กางเกงในมาไหมทำไม
ถามไปเพื่ออะไรนี่มันคือการคุกคามทางเพศ
เท่านั้นยังไม่พอยังมีหน้าบอกอีกว่าตำรวจที่สอนอนี้เยอะ
ขอเงินไปซื้อน้ำหน่อยไถเงินพี่สาวผมไปอีกร้อยหนึ่ง
สุดท้ายก็ยัดใส่กระเป๋าตัวเองแถมมีท่าทียังจะไถต่ออีก
แต่พี่สาวผมไม่ได้ให้ไปจนสุดท้ายก็ลงบันทึกประจำวันเสร็จ
เขาบอกตอนนี้ตำรวจนายนี้ถูกย้ายไปทำธุรการแล้ว
แต่ผมอยากจะถามในฐานะน้องชายของผู้เสียหายหน่อยว่า
ย้ายไปแล้วก็จบกันเหรอแล้วย้ายจริงหรือเปล่า
ถามคนอื่นบอกคนนี้ทำแบบนี้บ่อยเอ่ยชื่อไปใครก็รู้
ตำรวจดีที่ผมรู้จักมีเยอะแต่ทำไมเราถึงยังปล่อยให้ตำรวจแบบนี้
อยู่ในอาชีพนี้ได้โพสต์ไว้แรงเหมือนกันนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยโทรไปสอบถามนักข่าวสาวคนนั้นนะคะที่ว่าถูกคุกคาม
เล่าให้ฟังเลยว่าวันนั้นพาเพื่อนจะไปลงบันทึกประจำวันเพราะเพื่อนจะเอาเอกสารบันทึกประจำวันไปขอเปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่
เพราะเบอร์เก่าถูกเอาไปใช้จนมีค่าใช้จ่ายสูง ระหว่างลงบันทึกประจำวันอะ
คุณฟังประโยคเต็มเต็มนะตำรวจนายเนี้ยร้อยตำรวจโทเนี่ย
ถ้อยคำไม่สุภาพแล้วก็ถามมาว่าใส่กางเกงยีนขาดขาดเนี่ย
ใส่กางเกงในหรือเปล่าอะเพื่อนผมเนี่ยเขาใส่กางเกงยีนสั้นขาดขาด
เขาไม่ใส่กางเกงในกันนะ นี่คือสิ่งที่ตำรวจพูดกับประชาชนที่เป็นผู้หญิงที่มาลงบันทึกประจำวันนะคะ
ไม่พอบอกว่าจะเรียกไปห้องไกล่เกลี่ยชั้นสามทั้งที่ปกติเวลาไปแจ้งความอะค่ะ
มันอยู่ชั้นหนึ่งเนาะแจ้งความก็ดีลงบันทึกประจำวันอะไรต่างก็ดี
ก็อยู่ชั้นหนึ่งหมดจะเรียกขึ้นไปชั้นสามทำไมแถมขอเงินไปซื้อน้ำบอกที่นี่ตำรวจเยอะ
เพื่อนเธอเลยควักเงินให้หนึ่งร้อยบาทเหตุการณ์นี้นักข่าวบอกว่าเห็นท่าไม่ดีเลยแจ้งผู้บังคับบัญชา
บอกตัวเธอไม่ติดใจเอาเรื่องไม่ขอดำเนินการทางอาญาด้วย
แต่ขออย่าให้ตำรวจนายนี้ไปทำอะไรแบบนี้กับคนอื่นอีกแม้จะเงินแค่หนึ่งร้อยบาท
แต่คุณไม่มีสิทธิ์หนึ่งบาทคุณก็ไม่มีสิทธิ์
ล่าสุดเรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกหญิงสิริกุลกฤษพิทยบูรณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วกับผู้กำกับการภาษีเจริญ
เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงสิบห้ากันยายนที่ผ่านมานี้เอง
และมีการพูดคุกคามอย่างที่ผู้เสียหายบอกจริงจริงด้วยผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้เนี่ย
ย้ายแล้วนะคะย้ายให้ไปปฏิบัติหน้าที่อื่นแล้ว
ที่ไม่พบปะกับประชาชน เดิมเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยพนักงานสอบสวน
ก็ย้ายค่ะให้ไปปฏิบัติหน้าที่เจ้าพนักงานวิทยุสิบเวร
ตอนแรกบอกว่าตำรวจนายนี้เป็นร้อยตำรวจโทใช่ไหมแต่ถ้าฟังจากที่รองโฆษกบอกเนี่ย
ชื่อดาบตำรวจเป็นยศดาบตำรวจนะคะชื่อดาบตำรวจเกรียงกมล
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ปสนภาษีเจริญ แล้วก็
ตำแหน่งก็คือเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวน ด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็สั่งลงมาเลยนะคะว่าให้ผู้กำกับการสนภาษีเจริญเนี่ย
ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงด้วยถ้ามีการกระทำความผิดจริง
ก็จะมีโทษตามวินัยแล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าเข้าข่ายความผิดทางอาญาไหม
ถ้าเข้าข่ายก็ต้องดำเนินการทั้งสองประเด็นควบคู่กัน ซึ่งทางนักข่าวเนี่ย
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
ตัวเธอแล้วก็เพื่อนสาวจะต้องเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
อันนี้ต้องถามคุณเขมสอนสมมุติว่าถ้าเป็นอาญา

เอาเรื่องได้ไหมคะ ใช่ถ้าเกิดมันเป็นความผิดอาญาแผ่นดินอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีอยู่แล้วนะคะเรื่องของการข่มขู่
เรียกเงินอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าเรื่องของการพูดจาลุนลาม
ในที่สาธารณะแบบนี้ค่ะมันก็เป็นความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะ
โอ้โหแล้วยิ่งพอได้ยินว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงอย่างนี้
เกิดขึ้นจริงตำรวจพูดแบบนี้จริงทำจริงโอ้โห